คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดสามารถไปจับกลุ่มผู้รับจ้างขนยาเสพติดนะคะ
จากภาคเหนือจะเข้ามาสู่ในพื้นที่ภาคกลาง

จับล็อตนี้ได้ยาบ้ากว่าหกล้านเมตร
ไปดูวินาทีที่ตำรวจเขาทำงานกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจับกลุ่มตัวได้คนเดียวนะคะ
ไล่ล่ากันมาแบบนี้ค่ะสุดท้ายจนมุมนะคะ
ผู้ต้องหาที่เป็นหนึ่งในขบวนการค้ายาเสพติด
คนเมื่อสักครู่ที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้
ชื่อว่านายวิทยาวัฒน์รัตนศรีหาอายุสามสิบปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ตำรวจไล่ล่าแบบนี้นะคะไปจนมุมที่กำแพงเพชรค่ะ
ริมถนนทางหลวงชนบทหนึ่งศูนย์
นี่นะคะก็จับกลุ่มตัวได้แบบนี้
คือพอรู้ตัวว่าไปไม่รอดแล้ว
ปล่อยรถให้ไหลลงไปในทุ่งนา
แล้วตัวเองก็กระโดดลงจากรถ
กะว่าจะหลบหนีแต่ตำรวจตามตะครุบตัวไว้ได้นะคะ
ทีนี้ไปตรวจสอบภายในรถค่ะ
พบยาบ้าซุกซ่อนเต็มรถตู้เลยนะ

คุณผู้ชมคะแล้วนี่เห็นไหมตัวเลขเก้าเก้าเห็นไหม
กระสอบยาบ้าหกล้านเมตรจ้า

เตรียมที่จะลำเลียงส่งต่อนะคะจากชายแดนภาคเหนือ
เข้ามาในพื้นที่ชั้นในนะคะ
คดีนี้ตำรวจเข้าไปสืบทราบมาว่า
ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดเชียงราย
เข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ
โดยใช้รถยนต์สามคันในการลำเลียง

ใช้รถยนต์สามคันในการลำเลียง

ทั้งเรื่องของการสำรวจเส้นทาง
ใช้รถคุ้มกันตลอดเส้นทาง
บเลี่ยงด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ในหลายจุด

สพขานุวรลักษบุรีเนี่ยนะคะ
ขานุวรรลักษบุรีค่ะตำบลสกลบาก

พอจอดรถค่ะรอรถก่อนถึงด่านตรวจ
มันผิดปกติจอดทำไมก่อนถึงด่านตรวจ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปขอตรวจค้น
แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายไหวตัวทัน
ก็เลยพยายามที่จะขับรถตู้หลบหนี
จากนั้นค่ะหลบหนีได้เสร็จปุ๊บนะคะ
ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวได้คนนี้
จับกลุ่มคนแรกคือนายวิทยาวัฒน์
หลังจากนั้นรีบขยายผลต่อเลยค่ะ
ไปจับกลุ่มหัวหน้าแก๊งคือ

และนางสาวมุกดาลาดกระโทก

ริมถนนพะหนโยธินตะบนบางแก้ว
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์
เลียงยาเสพติดค้ายาเสพติด
กลุ่มนี้ตำรวจรวบตัวมาได้สามคนนะคะ
แล้วก็ยาบ้าเป็นของกลางหกล้านเมตรค่ะ

อยากจะให้มันสิ้นซากไปจากสังคมไทย
เชื่อว่าตำรวจก็หวังแบบนี้เราก็หวัง แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะคดี ใช่
ต่อไปนะคะเกิดขึ้นที่สุโขทัยค่ะ
เป็นอดีตนายตำรวจสืบสวนด้วยนะในพื้นที่จังหวัดน่าน
เกษียณอายุราชการแล้วออกมาเป็นหนึ่งในขบวนการ
ทำหน้าที่สกัดเส้นทางต่างให้ขบวนการค้ายาเสพติดเดินทางไปด้วยรอดปลอดภัย
แต่ว่าในช่วงที่เขาปฏิบัติงานถูกตำรวจเขาได้ข่าวมาไง
สกัดจับแบบนี้นะคะเอาพาไปดูเต็มหน่อยค่ะ

คนที่สวมเสื้อเชิดขาวแล้วตำรวจบอกให้ลงมาจากรถ
แหละนะคะเป็นอดีตนายตำรวจค่ะ

ก็คือร้อยตำรวจโทชินวัฒน์นิติพีรนันอายุหกสิบปี
เป็นอดีตรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่งในน่าน
จับกลุ่มตัวได้ริมถนนหน้าศูนย์รักษาความปลอดภัยชุมชน

ซึ่งขณะจับกลุ่มตัวเนี่ยนางธีรนาศโชธอ่อน
ผู้ต้องหาคนที่สองซึ่งนั่งรถมาอยู่ด้วยกันและตั้งท้องอยู่ด้วย
ตะโกนตามคลิปเนี่ยนะคะจะได้ยินเสียงนะคะบอกพ่อพ่อลงมาก่อนพ่อพ่อลงมาก่อน
คาดว่าน่าจะเป็นพันรยานี่แหละนะคะ
ส่วนแนวทางการสืบสวนตำรวจไปพบว่าร้อยตำรวจโทชินวัฒน์
หน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายยาเสพติดคือเคลียร์ทางให้กับขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายท่าขี้เหล็ก
นำตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมให้การภาคเศษค่ะยอมรับว่าลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาหลายปี
แต่บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดใดเลย
พลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
คำให้การตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะแนวทางการสืบสวนตำรวจเขามีหลักฐานชัดเจนก่อนที่จะมาจับกุมแบบนี้
อาจจะมีการขนยาเสพติดแฝงมาด้วยทุกครั้งหรือไม่
ตำรวจบอกว่าขอตรวจสอบก่อนนะคะ
สุโขทัยมาอีกหนึ่งคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เช่นเดียวกันนะคะที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยนะคะ
เป็นเซียนไก่ในพื้นที่แต่มีอาชีพเสริมก็คือ
ขายไอซ์ไม่ได้ขายน้ำแข็งแต่ขายยาไอซ์ที่เป็นยาเสพติดในพื้นที่นี่แหละ
พอตำรวจเข้าไปจับกลุ่มค่ะโยนของกลางทิ้งน้ำซะงั้น
ตำรวจลำบากไหมล่ะ ต้องไปงมของกลางด้วยนะคะนั่นสิ
เอาไปดูช่วงที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานครั้งนี้คือชุดปฏิบัติการข่าวของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม นะคะ
ไปติดตามจับกลุ่มตัวเอเย่นค้าไอซ์คนนี้ชื่อว่านายบุรินทร์สุวรรณการหรือต้อมอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
เป็นเซียนไก่ในพื้นที่ด้วยและเป็นคนขายยาเสพติดด้วย
ไปจับกลุ่มตัวได้ที่ขนำใกล้กับข้อไก่หลังบ้านตัวเองนั่นแหละ
อำเภอหาดใหญ่สงขลาค่ะนายบุรินทร์ผู้ต้องหาเนี่ยพยายามวิ่งหนี
แล้วก็กระโดดลงไปในลำห้วยหลังบ้านแล้วไปคนเดียวเนี่ยเอาถุงไอซ์
เอาไปแอบทิ้งไว้ในน้ำด้วยแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดทั้งคนทั้งไอซ์นะคะ
เจ้าหน้าที่กระโดดตามลงไปจับกลุ่มตัวได้ส่วนไอซ์น้ำหนัก ห้าจุดหนึ่งเจ็ด กรัม
ซึ่งอยู่ในถุง คุณคะ สาธุ ของมันไม่ดีอะมันก็ต้องโชว์ขึ้นมา
มันลอยขึ้นมาค่ะตำรวจพยายามงมหานะ
แต่ไอซ์เนี่ยมันลอยโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำค่ะตำรวจสามารถได้ทั้งตัวคนขาย

ส่วนนายบุรินผู้ต้องหาเป็นเอเย่นค้าไอซ์ในพื้นที่บ้านม่วงค่อม

เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภหาดใหญ่ดำเนินคดี
ก็คือ ข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
เพื่อจำหน่ายและก็ขยายผลไปยังเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มอื่นๆต่อไปค่ะ